ผู้มีเงินได้มักจะไปมองหารูทางเรื่องของการออม
หรือว่าการจัดสรรรูปแบบการออมเงิน
เพื่อนำสิทธิประโยชน์นั้นไปลดหย่อนภาษีครับ
วันนี้มาดูว่ารูปแบบไหนจะเหมาะสมกับคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้บริหารทีมพัฒนาการตลาดนครหลวงกรุงเทพประกันชีวิต
คุณกมลทิพย์สวัสดีครับ ครับ ใกล้สิ้นปีแล้ว สวัสดีค่ะ
ต้องถามเรื่องของการออมเงินเรื่องของการลงทุนว่า
เราจะออมอย่างไรลงทุนอย่างไรให้ได้สิทธิประโยชน์มากที่สุด
สำหรับเรื่องของการลดหย่อนภาษีครับ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะคงต้องยอมรับกันนะ
ว่าในเรื่องของการออมเงินเนี่ยนะคะการวางแผนทางการเงิน
แล้วก็การวางแผนภาษีมีส่วนสำคัญกับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราทุกคนนะคะ
สำหรับการวางแผนทางภาษีก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำประกันชีวิตนะคะ การทำประกันชีวิตแบบบำนาญครับ
ข้อสำคัญที่สุดของการหยิบผลิตภัณฑ์ทางการเงินเหล่านี้มา มาวางแผนเนี่ย
เราจำเป็นจะต้องเลือกให้สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละบุคคล
แล้วก็ความจำเป็นของแต่ละบุคคลค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเหมาะสมคนที่เป็นคนโสดกับคนที่มีครอบครัว
เราควรเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลครับ
สำหรับคนที่มีคนที่เป็นคนโสดนะคะ ก็สามารถที่จะดูค่ะว่าเอ๊ะ ความต้องการในชีวิตคืออะไรนะคะ
อย่างเช่นคนโสดเนี่ยอาจจะมีความต้องการในชีวิตในอีกระยะเวลา สิบห้า ปีข้างหน้า
ต้องการสร้างกองทุนเพื่อที่จะเก็บเงินไว้ลงทุนหรือว่าไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ก็สามารถที่จะเลือกเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเหล่านี้มาตอบโจทย์นะคะ
เป็นการ ออมไปด้วยนะคะ คุ้มครองไปด้วยก็ได้นะคะครับ
สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือในเรื่องการคุ้มครองรายได้
เพราะ ว่าคนที่มีความครอบคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนหารายได้หลักของครอบครัวนะคะอืม
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวางแผนทางการเงินเพื่อคุ้มครองอนาคตนะคะ
ที่จะต้องมีบุตรนะคะแล้วก็การศึกษาของเขานะคะ
ต้องคิดในระยะการคุ้มครองระยะยาว แล้วก็มีวงเงินการคุ้มครองที่สูงพอเพียงค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงจะอยากรู้แล้วว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนแนะนำบ้าง
สำหรับคุณผู้ชมทุกกลุ่มที่ต้องการจะออมเพื่อลดหย่อนภาษีช่วงปลายปีแบบนี้ครับ
จริงๆผลิตภัณฑ์ ของเรามีหลายรูปแบบมากๆนะคะเหมาะ กับความต้องการของแต่ละกลุ่มครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ
จะเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ
ต้องการความคุ้มครองระยะยาว แล้วก็มีวงเงินความคุ้มครองที่สูงนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ คุ้มครองคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวและคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ
ผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็คุ้มครองจนถึง อายุ เก้าสิบ ปีเลยค่ะ
แล้วก็มีความ คุ้มครองสูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ๋อ ครับ
แล้วก็เมื่ออยู่จนครบสัญญาก็จะรับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนนะคะ ครับ
ได้ทั้งการออมแล้วก็ส่งต่อมรดกให้ลูกหลานด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้
และสำคัญที่สุดเบี้ยประกันชีวิตนะคะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเข้าถึงข้อมูลที่คุณกมลทิพย์บอกไป
หรือว่าฟังไม่ทันอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
จะสอบถามเข้าถึงข้อมูลได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณกมลทิพย์มากนะครับ